ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับเกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้
แต่วันนี้เนี่ยชัดเจนแล้วนะครับมีผู้ชายคนนึงนะครับ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อนที่พักอาศัยอยู่ห้องเดียวกันเนี่ย
วิ่งไปตามห้องข้างบอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนรุ่นพี่ผม
เขาฆ่าตัวตายนะฮะสุดท้ายเนี่ยจำนวนด้วยหลักฐานต่างครับ
คือโอ้โหร่องรอยหลักฐานต่างเนี่ยคุณปิดไม่ได้หรอก
ค่ะ ฆ่าเขาฮะ ฆ่าเขาตายนะครับผู้ตายเขาไม่ได้ฆ่าตัวตาย
ดูเหตุการณ์ค่ำเมื่อวานก่อนนะครับสองทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
สอนอบางขุนเทียนนะครับได้รับแจ้งเหตุมีการฆ่าตัวตายในห้องพัก ที่ชั้นหนึ่งนะครับ
พาร์ทเมนต์ที่ถนนเอกชัยซอยแปดสิบเก้านะครับที่เขตบางบอนนะฮะ
พาร์ทเมนต์นี้สูงสี่ชั้นนะครับห้องที่เกิดเหตุอยู่ชั้นหนึ่งนะฮะ
นายอดีศักดิ์ศรีบุตรอายุสี่สิบเจ็ดเป็นชาวกาญจนบุรีนะครับ
มาเช่าห้องอยู่ที่นี่ก็นอนจมกองเลือดอยู่นะฮะ
ลักษณะเนี่ยคือมีบาดแผลถูกมีดปาดที่ลำคอลึกถึงหลอดลมหนึ่งแผล
แล้วข้างศพนะมียาแก้ปวดอยู่แผงหนึ่งมีมีดทำครัวยาวหกนิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่ม
แล้วก็มีพวกขวดเหล้าขาวกระป๋องเบียร์วางอยู่ที่ห้องนะครับ
นายสอนชัยแสนสุขอายุยี่สิบเจ็ดเป็นเพื่อนรุ่นน้องที่อยู่ร่วมห้องกับผู้ตายนะครับ
ตอนที่ตำรวจมาถึงนี่ก็ตัวเองก็เมานะให้การบอกว่า เขากับผู้ตายเนี่ยเป็นช่างรับจ้างทำเฟอร์นิเจอร์
นี่คนนี้ฮะนายสอนชัยนะครับบอกเป็นช่างรับจ้างทำเฟอร์นิเจอร์กัน
เมื่อวานนี้หลังเลิกงานกลับมาก็มาดื่มเหล้ากันที่ห้องนะคือเท่าแก่เนี่ยเขาเช่าห้องที่นี่เอาไว้ให้ไว้ให้ทั้งคู่อยู่ นะครับ ค่ะ
ทีนี้พอเมากันได้ที่เนี่ย นายสอนชัยบอกว่าเพื่อนรุ่นพี่ก็คือนายอดีศักดิ์เนี่ย
ลักษณะแบบอาการเหมือนคนไร้สติแล้วไปคว้ามีดทำครัวเนี่ยชี้ใส่มาที่เขา
เขาก็ตกใจกลัววิ่งหนีออกจากห้องกลัวจะถูกทำร้ายนะครับ
แล้วก็ไปตามชาวบ้านที่อยู่แถวแถวอพาร์ทเมนต์เนี่ยบอกให้มาช่วยดูหน่อย
เนี่ยโอ้โหเพื่อนรุ่นพี่ผมเนี่ยเขาคลั่งแล้วเขาไร้สติแล้วนะครับ
แต่พอมาถึงเนี่ยเอ้าพบว่านายอดีศักดิ์ใช้มีดเนี่ยปาดคอตัวเองนอนหายใจรวยรินแล้ว
แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยแล้วเขาก็แจ้งตำรวจอ่านี่เป็นคำให้การครั้งแรกของเขานะครับเดี๋ยวฟังนะฮะ แกถือมีด แกปาดคอผม ทีแรกแกจะปาดคอผมใช่ไหม ใช่ฮะ ผมเลยจับมือ
แล้วอยู่ไงแกนึกถึงปาดคอ ไม่รู้ครับ
ผมก็ลุกขึ้นมาเห็นแล้วเลือดเต็มผมก็เปิดประตูวิ่งออกมาเลยครับ ได้กลิ่น มาก ก่อน ก่อนก่อนนั้นก่อนหน้านั้นก็ทำอะไร
อยู่ ขณะนั้นแกกินเหล้า กินเหล้าอยู่กับใคร

ไม่รู้บ่นอะไรไม่รู้ผมก็นอน

ผมเลย วิ่งไปบอกว่าพี่เขาปาด
คิดดูดิ นี่ฮะ
ฟังสอนชัยเล่าเราก็ตกใจไปกับเขานะ
อยู่ดีโอ้โหเพื่อนเอามีดมาปาดคอตัวเองนะ
เกือบเชื่อแน่ เออ นี่
เดี๋ยวไปฟังคนที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อย
คือคนที่ปาดคอตัวเองตายก็คือยังไงมีดมันต้องอยู่ในมือใช่ไหม

แต่มีดในที่เกิดเหตุมีดมันอยู่ข้างศพ
แต่ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาถูกตามให้มาช่วย
เขาบอกว่าผมนี่แหละเอามีดออกจากมือผู้ตายเอง

เขายืนยันว่าตอนที่มาถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
มีดอยู่ในมือผู้ตายจริง ค่ะ
คือตอนนั้นเนี่ยนี่คือนายเทียนชัยนะฮะ
นายสอนชัยเพื่อนผู้ตายเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่านายอดีศักดิ์เพื่อนรุ่นพี่ปาดคอตายอยู่ที่ห้อง
นายเทียนชัยกับเพื่อนอีกคนนึงก็รีบวิ่งไปดู
ไปถึงเห็นนายอดีศักดิ์นอนจมกองเลือดอยู่แล้ว

เขาก็จังหวะต้องช่วยเหลือก่อนก็เลยรีบไปเอามีดเนี่ย
ออกมาแล้วก็วางไว้ก่อนแล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
แต่มาถึงก็ไม่ทันก็เสียชีวิตแล้ว

นั่งกินเหล้าอยู่ข้างหน้าหลายคน

ก็ไม่เห็นตอนเขาปาดนะแต่มีดอยู่ในมือเขา
พี่ก็ช่วยเอาเอาออกเลยเรียกเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
แต่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีที่มาถึงบอกว่า
มันก็ยังปากใจเชื่อไม่ได้นะ
โดยเฉพาะเพื่อนผู้ตายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเอาไปสงบสติอารมณ์ก่อน
เดี๋ยวจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง

จนกระทั่งวันนี้ครับท่านผู้ชมครับช่วงสายสายนะฮะ
ตำรวจนำตัวนายสอนชัยเพื่อนของผู้ตายที่อยู่ห้องเดียวกันนะฮะ
หลังจากเมื่อคืนนี้ก็ยังเมาอยู่นะครับ
วันนี้พอที่จะให้การรู้เรื่องแล้วนะครับ
เอามาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งที่สอนอบางขุนเทียน
สุดท้ายนายสอนชัยยอมรับครับว่า ฆ่าเขาตาย นะ อืม
โดยบอกว่าเมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีปากเสียงกับนายอดีศักดิ์ผู้ตาย นะฮะ
เรื่องราวเป็นอย่างนี้นะครับตามคำบอกเล่าของผู้ต้องหานะครับ
เขาบอกว่านายอดีศักดิ์เนี่ยตอนนั้นก็นั่งกินเหล้ากับเขา
เขาก็ขอตัวไปนอนแล้วเขาก็ไม่ไหวแล้ว
แต่นายอดีศักดิ์เนี่ยบอกว่าจะกินต่ออยากดื่มต่อก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
จากนั้นนายอดีศักดิ์เดินไปหยิบมีดทำครัวมาแล้วชี้หน้าใส่เขาเหมือนกับข่มขู่เขา
เรื่องจะต้องกินต่ออันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะ
ก็เลยเกิดการแย่งมีดกันเกิดขึ้นตัวเขาเนี่ยอายุน้อยกว่าแข็งแรงกว่านะครับ
ก็เลยใช้มีดเล่มนั้นเนี่ยปาดคอนายอดีศักดิ์ไปนะครับ
แล้วก็เลยเอามีดเนี่ย ใส่ยัดใส่มือนายอดีศักดิ์ ค่ะ
หลังจากก่อเหตุแล้วก็ทำทีเป็นวิ่งหนีออกไปนอกห้อง
ไปขอความช่วยเหลือจากผู้คนแถวนั้น
ผู้ต้องหายอมรับสารภาพโดยกล่าวอ้างว่าอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าผู้ตายเขาไม่มีสิทธิชี้แจงแล้วไงนะแต่อ้างว่าเนี่ยเขาเอามีดมาขู่ผมก่อน
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ไปคุยกับ
ผู้ที่อยู่ห้องพักใกล้กับห้องผู้ตายนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสักสามทุ่ม
เขากับเพื่อนอีกสามคนก็กินเบียร์อยู่ด้านหน้าห้องพัก
เห็นผู้ก่อเหตุคือนายสอนชัยที่เป็นเพื่อนร่วมห้องกับผู้ตาย
วิ่งมาหาหน้าตาตื่นบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ผมจะฆ่าตัวตาย
เขาก็วิ่งเข้าไปดูภาพที่เห็นคือนายอดีศักดิ์เนี่ยนอนอยู่บนที่นอนแล้ว
นอนหายใจรวยรินแล้วเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกับ ขาดหายใจอะ
ขาดอากาศหายใจแบบหายใจเฮือกสุดท้าย ได้ยินอยู่สามครั้ง แล้วก็แน่นิ่งไปนะที่คอเนี่ยเลือดไหลออกไม่หยุด
ตอนนั้นเขายังไม่คิดนะฮะว่านายสอนชัยจะฆ่านะ เพราะว่านายสอนชัยเนี่ยเขาก็เล่าแบบเป็นตุเป็นตา ค่ะ ประมาณ
อยู่หายใจมันอยู่สามครั้งครับได้ยินนะน่าจะหลอดเลือดหลอดลมน่าจะขาดมันดังสามครั้งก็หายเลย

นั่นก็วิ่งมาบอกว่า เขาฆ่าตัวตาย ใช่ครับ คนที่ก่อเหตุเนี่ย คือตอนนั้นเนี่ยหน้าตาเขาอะเขาบอกว่าเขาเชือดคอตัวเองเพื่อนเพื่อนเชือดคอ

แล้วตอนนั้นพี่ดูว่าเขามีพิรุธไหม
อันนี้เลยผมก็ไม่ได้อันนี้ดูเขาว่าเลยยังไง
ผมแค่วิ่งเขาวิ่งไปดูไปถึงหน้าห้องผมก็ดูปุ๊บ
เพราะเลือดมันเต็มหมดแล้วไงเลือดเต็มแบบที่นอนในพื้นแดงหมดเลยอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่เข้าอะผม ก็กันไว้กันห้องไว้ก็โทรบอกเพื่อนบอกว่า ให้เรียก พวกตำรวจเข้ามาดู
อยู่ที่เนี่ยไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เลยจะมีส่วนมากก็ แค่เถียงกันอะไรกัน
ก็เขาเพิ่งมาอยู่พวกผมก็ไม่ได้คุกคีกับเขาพวกผมก็อยู่ในกลุ่ม
ขนาดนี้ วิ่งไปช่วยได้เขาอาจจะไม่ถึงขนาดนี้ก็วิ่งไปดูโอ้ยผมดูอยู่ข้าง
ก็ไม่รู้หรอกว่าตายหรือไม่ตาย
ก็ไม่รู้อีกเพราะว่าไม่ได้อยู่แต่ว่าเห็นแต่ว่าข้างเลือดออกเยอะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าคือผู้ตายเองเนี่ยเขาไปซื้อเหล้าก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ
เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยก็เห็นคู่นี้เขารักกันดี
ทุกเช้าก็จะเดินออกไปรับจ้างทาสีทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยกันตลอด
หลังจากเลิกงานก่อนกลับเข้าห้องก็มักจะซื้อเหล้าขาวไปนั่งดื่มด้วยกัน
ก็ดื่มกันสองคนนะคะปกติเห็นสนิทกันมาก
คิดเลยว่าคนสนิทกันมากขนาดนี้จะฆ่ากันได้ลงคอค่ะ
รักกันดีนะ เออเขาก็จะเปลี่ยนกันมาซื้อบางทีก็ให้พี่เขามาซื้อบางทีก็น้องเขามาซื้อ หมายถึงว่าพี่ก็คือคน คน
คนตายก็อายุมากกว่า แต่ไอ้คน คนแทงนี่ก็อายุน้อยกว่า
เขาจะถูกกันดีนะเขาก็เช้าเขาก็เดินไปด้วยกันทำงาน
เห็นทุกวันเขาก็เดินไปเช้าเย็นกลับเขาเจอหน้าเขายกมือไหว้นะคนตายอะ
หลังเลิกงานนี้ก็เป็นบางวัน
กินเบียร์กินเหล้าส่วนมากจะกินเหล้าขาวซื้อเหล้าขาวใช่เหล้า

แต่ถ้ามันเมามาแล้วมันจะเป็นยังไงยังก็ไม่รู้เหมือนกัน

บางทีก็ให้น้องมาซื้อบางทีก็ตัวเขามาซื้อเออ

ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
นายสอนชัยข้อหาฆ่าผู้อื่นทีนี้ค่ะก็เมื่อช่วงเย็นนะคะ
ตำรวจสนบังขุนเทียนนำตัวในสอนชัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่หอพักจุดเกิดเหตุนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตำรวจเค้นสอบจนสุดท้ายเนี่ย
ก็ยอมรับล่ะค่ะว่าเป็นคนลงมือฆ่านะคะ
ไม่ใช่ว่าผู้ตายเขาเมาแล้วก็เอามีดปาดคอฆ่าตัวตาย ครับ
นายสอนชัยรับสารภาพเอาไว้แบบนี้นะคะ อ้างว่าเหตุผลที่ต้องฆ่าเนี่ย
ก็เพราะว่าวันเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในห้องพัก
ไปสักพักต่างคนต่างเมาตัวเองเห็นว่าค่ำแล้วขอตัวไปนอน
แต่ผู้ตายไม่ยอมเลิกยังกินต่อขอเงินตัวเองห้าสิบบาท
จะไปซื้อเหล้าเพิ่มตัวเองก็ให้ไปตัดความรำคาญ
แต่ผู้ตายก็ยังไม่หยุดมาขอเงินซื้อเหล้าเพิ่ม
ก็เลยโมโหก็เลยทะเลาะกันเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ตัวผู้ก่อเหตุเขาอ้างเอาไว้แบบนี้ผู้ตายก็เลยเดินไปหยิบมีดในครัวค่ะ
เอามีดมาชี้หน้าขู่จะทำร้ายก็เลยจำเป็นต้องป้องกันตัว
เขาอ้างว่าเขาป้องกันตัวแย่งมีดกันนะคะ
ครั้งแรกแย่งมีดผู้ตายได้จนมีดผู้ตายตกลงพื้น
เขาก็อ้างว่าผู้ตายไม่หยุดพยายามจะทำร้ายเขาต่อ
ด้วยความเมาด้วยอะไรด้วยเขาก็เลยต้องป้องกันตัว
เขาบอกว่าถ้าไม่สู้เขาเองอาจจะต้องตายก็ได้ก็เลยหยิบมีดของผู้ตายที่ตกอยู่นะคะ
แล้วก็เอาแขนล็อกคอปาดคอผู้ตายไปสองครั้ง
ผู้ตายเขาหมดแรงล้มลงไปนอนจมกองเลือดด้วยความตกใจ
ก็เลยเอามีดที่ใช้ก่อเหตุนะคะไปยัดใส่มือผู้ตายที่นอนอยู่
ทำทีเป็นเหมือนว่าผู้ตายเขาฆ่าตัวตายแล้วก็รีบออกไปจากห้อง
โกหกทุกคนว่าผู้ตายเขาฆ่าตัวตายเองนะคะ
แล้วทำไมเราถึงฆ่า โกรธแล้วฮะโกรธไหมครับ โกรธคนตายเหรอครับโกรธทำไมทะเลาะกันเรื่องอะไร โกรธครับ

เขาไม่ยอมคืนเงินเหรอหรือยังไง เขา ตอนตังค์ผมไปซื้อเหล้าเขาเลยให้ไปซื้อเหล้าเขาไม่ยอมเขาจะเอาอีก
เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง แรดเปิดแรดเปิดประตูแรด แล้วเมื่อคืนทำไมเราถึงต้องโกหกว่าเราเขาฆ่าตัวเองอะ ก็วันนั้นเขาจะฆ่าจริง อืม

เขาจะฆ่าเราก่อนเราต้อง

อยากมีอะไรพูดกับครอบครัวคนตาย ผม
ขอโทษแล้วกันครับที่ทำไป

ออกไปเลยไป ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ช่วงที่ตำรวจจะคุมตัวกลับไปที่สอนอบังขุนเทียนเนี่ย
คนในหอพักก็ตะโกนด่าทอด้วยนะฮะ
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันโหดเยี่ยมเหลือเกิน
นายสอนชัยบอกว่าต้องการป้องกันตัว
แต่ผู้ตายไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยว